ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยเราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่นครพนมหน่อยกันแล้วกันคือคุณพ่อคนหนึ่งบอกว่าต้องจำใจจริงฮะยิงลูกชายจนเสียชีวิตเพราะว่าลูกชายเนี่ยคลั่งยาเสพติดแล้วจะเข้ามาทำร้ายพ่อที่ว่าจะทำร้ายเนี่ยคือเอาเหล็กขูดชาร์ฟจะเข้ามาแทงนะฮะนี่ครับพื้นที่เกิดเหตุ

ไปไหนหรอกครับยืนร้องไห้ถือปืนรอมอบตัวกับตำรวจ ลุงของผู้ตายแล้วก็พี่ชายของผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาเล่าว่าอย่างนี้ฮะก่อนจะเกิดเหตุเจมส์หลานชายเนี่ยคลุ้มคลั่งอย่างหนัก คาดว่าคลั่งจากการเมายาเสพติดแล้วก็เมาเหล้าด้วยประวัติเนี่ยติดยามาหลายปีแล้ว ครอบครัวเคยนำไปบำบัดฟื้นฟูหลายครั้งสุดท้ายกลับมาอยู่บ้าน

แต่ลูกชายเนี่ยวิ่งไล่มาติดๆจะถึงตัวอยู่แล้วจะแทงพ่อพ่อเลยตัดสินใจคว้าปืนยิงใส่ลูกชายยิงเข้าไปห้านัดซ้อนจนในเจมส์เนี่ยล้มฟุบแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่หน้าร้านท่ามกลางความสลดใจของคนที่เห็นเหตุการณ์

ก็ปืนก็วิ่งวิ่งจะขึ้นรถ ครับ

จะลูกจะถือก๋วยจั๊บจะเข้าแทงระยะประมาณสักเมตร เปิดประตูจะขึ้นรถ จะแทงพ่อก็หันหลัง
มายิง กินยาแล้วก็มันกินเหล้าเนี่ยมันออกไม่ได้คือตัวนี้น่ะคือสาเหตุ เฉพาะเฉพาะประสาทก็อยู่แล้ว อ่าแล้วมัน ครับ ครับ
ในเจมส์ผู้ตายนี่เขาเป็น ลูก
ชายคนเดียวของครอบครัวนะฮะคือมีพี่น้องสามคนนะครับแต่ว่าเป็นผู้ชายคนเดียวแล้วก็เป็นคนโตด้วยพ่อบอกว่าเสียใจมากแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงจริง
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยอมชดใช้กับสิ่งที่ตัวเองเนี่ยก่อลงไปแต่

หลักศิลาเบื้องต้นแจ้งข้อหากับ
คนที่เป็นพ่อที่ยิงลูกชายเสียชีวิตเนี่ย
ข้อหาเจตนาฆ่านะฮะ